เราตามเจอตัวคนที่เป็นคนไปทุบรถกระบะคันหนึ่ง
ที่เขาไปจอดอยู่ในที่จอดรถของคนพิการในห้างแห่งหนึ่งที่เชียงราย
บอกเอาไว้เนี่ยโอ้โหสิบสี่สิบห้าข้อลำดับเหตุการณ์แบบละเอียดยิบ
เอาเป็นว่าโดยสรุปเนื้อหาใจความเนี่ยทั้งคลิปทั้งภาพที่เขาโพสต์แล้วก็ข้อความเนี่ย
คือบอกว่าทนไม่ได้ ทุบรถคนที่ไม่พิการมาจอดรถที่คนพิการ
ยินดีจ่ายค่าเสียหายทนเห็นคนแบบนี้ไม่ได้
เดี๋ยวท่านไปดูคลิปหน่อยนะฮะ คนพิการผมยอมไม่ได้ ผมเห็นน้อง จอดรถในที่คนพิการแล้วก็ตรงนี้มันไม่ใช่
การผมยอมไม่ได้ผมยินดีจ่ายค่า กระจกแต่ผมยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยไม่ได้

ขอโทษผมถอยแล้วก็อาจจะไม่เห็น
พอผมดูที่เนี่ย ว่ามันมีที่เกิดแต่ผมคิดว่าอยู่ช่วงนี้นะ
แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำร้ายทำไมคุยไม่ได้

ผมประกาศชั่วโมงกว่าแล้วประกาศตั้งหลายรอบแล้ว

มากเลยค่ะ ประกาศเจ้าของรถติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ติดต่อที่รถ

แล้วก็ไปทุบกระจกรถเขาเนี่ยฮะจนพังเสียหายเนี่ยครับ
คือคนก็มีความคิดเห็นกันเป็นสองฝั่งสองฝ่าย

บางคนก็บอกโอ้โหพี่นี่ไอดอลผมเลย
ที่เห็นคนที่ไปเบียดบังที่จอดรถคนพิการแบบนี้เนี่ย

เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายที่เหลือเกิน

ถึงขั้นโอ้โหต้องไปทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะว่าคนที่ไปทุบรถเขาเนี่ยก็ไม่ได้พิการอะไร

เรื่องต้นก็คือเขาไปแจ้งพนักงานของห้าง

มาขับรถออกไปจากจุดที่มันจอดไม่ได้เนี่ย

แบบนี้นะคนไปทุบรถก็จะซวยไปด้วยไง

แล้วก็ถูกเรียกค่าเสียหายไปอีก
ก็ไปโพสต์แล้วบอกว่าผมยินดีจ่ายค่าเสียหาย
สุดท้ายแล้วต้องจ่ายค่าเสียหายจริงนะฮะ
เพราะว่าเจ้าของรถเขาเรียกเงินเนี่ยนะ
ค่าซ่อมสองหมื่นบวกกับค่าเสียเวลา
และค่าที่เขาต้องไปเช่ารถมาขับระหว่างซ่อมอีกห้าหมื่นบาท นะครับ
ถ้าไม่จ่ายเขาจะฟ้องร้องดำเนินคดีเอาแบบหนักเลย

ฝ่ายของผู้ที่เขาเสียหายเขาก็ยอมลดในส่วนของ
ค่าเยียวยาค่าเสียเวลาค่าเช่ารถ

รวมแล้วเนี่ย จ่ายไปสามหมื่น เขาก็ต้องไปจ่ายเงินนะ
โดยบอกว่าผมก็โอนเงินให้เขาไป
แต่ก็เจ็บจี๊ดแบบบอกไม่ถูกตอนโอนเงิน
เพราะว่าผมเห็นว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง
คือผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดว่าไม่ถูกต้อง
ถ้าใครจะไปจอดที่จอดรถของคนพิการ
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีเป็นคนพิการอะไรอย่างนี้ไม่ได้มีคนพิการมาด้วย
แต่ทำแบบนี้หลายคนก็ไม่เห็นด้วย
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ คนที่ก่อเหตุนะครับ บอกว่า
พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคือวันนั้นเขาพาลูกกับภรรยา
กินข้าวที่ห้างลูกกับภรรยาก็จะอยู่ด้วย
ภรรยาก็พยายามบอกแล้วล่ะแต่ว่าเขาแบบทนไม่ไหว
เขาทำขึ้นจนได้อะ เขาบอกว่าพอกลับไปถึงบ้านนะ
ถูกเมียด่าฮะถูกเมียด่ายับเลยเมียบอกว่าโอ้โหจากนี้ไปจะต้องอยู่ยังไงเนี่ย
เราต้องมานั่งระแวงไหมว่าอีกฝั่งหนึ่งถ้าเขาโกรธแค้น
เขาจะกลับมาทำร้ายเราไหมอืมไม่อยากจะอยู่แบบ
ในลักษณะแบบนี้ถ้าไปก่อเหตุอีกเนี่ย ไม่อยู่ด้วยแล้วนะ ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็มาให้ข้อมูลบอกว่า ภรรยาพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว
บอกให้เรื่องนี้เงียบก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์นะครับ
ทีแรกเจ้าของโพสต์บอกว่าภรรยาบอกว่า
ไม่ให้ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์นักข่าวเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับครอบครัว
เดี๋ยวมันจะบานปลายไปกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ นี่ฮะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นรถที่มาจอด
ที่จอดรถคนพิการเห็นเป็นประจำนะไม่ได้เห็นคันเดียวหรอกเห็นหลายคัน
อยากให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ใช่นึกอยากจะจอดตรงไหนก็จอด
ที่ทำไปก็คือต้องการให้สังคมรับรู้ว่าการจอดรถแบบไม่รับผิดชอบแบบนี้ไม่ได้นะครับ
เขาต้องการให้สังคมเนี่ยเป็นสังคมที่ดีนะครับ
เพื่อให้กับลูกกับหลานกับสังคมไทย
จอดรถคนพิการมากกว่าสิบคันติดต่อกันเนี่ย
ก็ผมก็ไปไล่บอกแต่ละคนว่าเออมันที่ที่คนพิการห้ามจอดนะ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการถ่ายวีดีโอถ่ายคลิปอะไร
หลังจากนั้นผมทำเสร็จเนี่ยผมก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คผมว่า
เออเนี่ยผมทำแบบนี้ไป ก็มีคนกด กดแชร์กดไลค์
แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันก็ยังมีการแบบจอดรถในที่คนพิการเป็นคนปกติ
ผมแค่คิดว่าถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย
มันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย
แล้วก็เราก็จะอยู่ในสังคมที่เนี่ยครับ
มีการคนไม่พิการมาจอดที่คนพิการ
แล้วก็ผมผมรับไม่ได้
ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยถ้าเกิดมีคนจะจอดที่คนพิการเนี่ย
หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วว่า
จะโดนทุบรถไหม แล้วถ้าโดนทุบรถแล้วเนี่ย
โดนประนามซ้ำสองอีกมันไม่คุ้มเลย
คือต่อไปนี้ก็คือ ถ้าใครจอดเนี่ย
ก็ขอให้ทุบได้ทุบเลยครับ
แล้วก็ทำแบบนี้ครับ
ผมเชื่อว่าต่อไปถ้าทำแบบนี้เรื่อยเนี่ย
ก็จะไม่มีใครกล้ามาจอดในที่คนพิการ

อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่เขานะ
คือพี่เขาบอกว่าจากนี้ไปก็ก็
ยังเขาก็ยังคิดว่าเขาก็เนี่ยขอเชิญชวนทุกคนอะเจอใครจอดที่จอดรถคนพิการทุบได้ก็ทุบเลย คือมันไม่ได้ หรอกฮะมันมัน เป็นการทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นฮะ มันต้องรณรงค์กัน มี การ เอ่อสร้าง จิตสำนึกกันไม่ใช่แบบนี้อะฮะอ่าก็หรอ มันเออใช่ค่ะมันมันต้องมี กระบวนการ อะไรมากไม่ใช่อย่าง นี้อืม
เอาเป็นว่าถ้าเฉพาะกรณีนี้นะ
เขาก็ชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วค่ะสองฝ่ายเขาก็จบตรงนี้ไป